หลายคนให้ความสนใจและติดตามอยู่ว่า
ฆาตกรที่ฆ่าเผาสาวคาราโอเกะ ที่เพชรบุรีคือใคร อืม ค่ะ
ล่าสุดตามจับได้แล้วแล้วเขาสารภาพว่าเขาเองนี่แหละเป็นคนทำนะครับ
มีประวัติติดคุกออกมายังไม่ถึงปีเลยฮะ
ผู้ต้องหาคือนายอูทองพลายแขวงอายุ สี่สิบสี่ ปีครับถูกตำรวจสืบสวนภูธรภาคเจ็ด
ส่วนที่กำลังตำรวจสภแก่งกระจานตามจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักในพื้นที่
ตำบลวังไคร้อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรชบุรีครับ
พร้อมของกลางเป็นมีดสั้นปลายแหลมหนึ่งด้ามมีดง้าวหนึ่งด้ามและรถจักรยานยนต์
อูทองเนี่ยรับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุครับฆ่าชิงทรัพย์นางสาวกัญญพักชาติทอง
หรือว่าพึ่งอายุสี่สิบสี่ปีซึ่งครอบครัวเนี่ยเข้าแจ้งความคนหายเอาไว้นะครับ
เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน แล้วก็มาพบศพ แปด พฤศจิกายน ย้อนไปเหตุเกิดบริเวณป่าละเมาะในหมู่สี่ ค่ะ
ตะบนโป่งตาเพชรครับบ้านโป่งตาเพชรครับขออภัยตะบนวังจันทร์อำเภอแก่งกระจาน
ห่างจากถนนบายพาสเข้าไปประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรได้
หวังจะชิงทรัพย์ครับก็เลยขี่รถตาม
ตามประกบได้เอื้อมมือไปดึงกุญแจรถครับ
แล้วก็ใช้มีดง้าวเนี่ยบังคับให้ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในป่าละเมาะครับ
จุดที่สองคือในป่าละเมาะครับจุดนี้เนี่ยคนร้ายนะครับบังคับให้ผู้ตายลงจากรถ
หดเยี่ยมนะครับคุณผู้ชมฟังดูนะฮะ
แล้วค้นตัวผู้ตายเจอเงินแปดร้อยในกระเป๋าเสื้อ
จากนั้นคนร้ายบอกว่ายืนคิดอยู่ยี่สิบนาทีจะฆ่าดีหรือไม่ฆ่าดี

เขาตัดสินใจฆ่าครับ แล้วฆ่าด้วยวิธีนี้ฮะ ค่ะ
หยิบมีดปลายแหลมที่เหน็บอยู่ที่เอวเชื่อดคอผู้ตายสองแผลครับ

โหดร้ายยังไม่พอนะครับน้องปุ้ยแ ทงหลังอีกแผลหนึ่ง ค่ะ

จากนั้นก็นำรถจักรยายนมาจุดไฟเผาพร้อมกับศพผู้ตายนั่นแหละครับ

ทีนี้อีกหนึ่งคนนะคะที่เรามีโอกาสได้ไปพูดคุยด้วย
ก็คือสามีของผู้ตายคุณสันติชาติทองค่ะ
คือหลังจากที่ภรรยาหายไปคุณสันติเขาไปแจ้งความไว้ที่สพแก่งกระจาน
เมื่อวานนี้เขาก็เลยเดินทางมาที่โรงพักแก่งกระจานอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ไปพร้อมกับนั่นแหละค่ะลูกของเขาที่อุ้มอยู่ค่ะ
ลูกชายวัยห้าขวบคุณสันติบอกกับผู้สื่อข่าวบอกว่า
อยากให้ตำรวจนะดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด
ไม่ควรปล่อยให้คนแบบนี้ออกมาทำร้ายสังคมแล้วก็คนอื่นอีก
ฟังเสียงคุณสันติหน่อยค่ะ ผมก็อยากให้ถึงที่สุดนะเพราะมันไม่ใช่คดีแรกของเท่าที่ผมฟังมันไม่ใช่คดีแรกของเขา
คุณผู้ชมอีกหนึ่งคนที่เรามีโอกาสไปพูดคุยนะคะ
ก็คือแม่ของผู้ตายคุณแม่ชื่อว่า

แก้วชวีนะคะคุณแม่ตั้งคำถามเสียงดังไปที่ผู้ต้องหาว่า
ฆ่าลูกสาวเธอทำไมเงินแค่แปดร้อยบาทอยากได้ก็เอาไป
ชีวิตลูกสาวเธอมีค่ามากกว่านั้นนะคะ
คุณแม่ยืนยันเลยว่าจะไม่อภัยจะไม่อโหสิกรรม
ให้กับผู้ต้องหารายนี้อย่างแน่นอนค่ะ
ทีมข่าวคุณผู้ชมเดินทางไปที่บ้านของผู้ต้องหาด้วยนะคะ
ไปพบกับภรรยากับลูกสาวคือเราก็เห็นใจทั้งคู่นะคะ
เนื่องจากว่าทั้งคู่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
โดยเฉพาะภรรยาบอกว่าไม่รู้จริงนะที่นายอูทองไปก่อเหตุ
ฆ่าใครมาจนกระทั่งมีตำรวจตามไปที่บ้าน
วันเกิดเหตุนายอูทองบอกกับครอบครัวบอกว่า
จะออกไปหาเห็ดเพื่อจะนำไปขายค่ะแต่สุดท้ายก็ไปก่อเหตุอุกอาจแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
ทีนี้ย้อนไปดูประวัติผู้ต้องหานายอูทองคนนี้หน่อยนะคะ
ประวัติโชคโชนค่ะไม่ธรรมดานะคะ
เคยต้องโทษมาแล้วหลายคดีเอาเฉพาะตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เคยถูกจับกลุ่มในคดีข้อหายาเสพติดถัดมาปีถัดมาเลยค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก่อเหตุกระชากกระเป๋าผู้หญิงสี่คนเลยนะ
ในพื้นที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรชบุรีจากนั้นได้ก่อเหตุชิงทรัพย์แล้วก็ใช้มีดเนี่ยนะคะ
แทงแคดดี้สนามก๊อฟแห่งหนึ่งในอำเภอท่ายางจนกระทั่งเธอเสียชีวิต
และพ้นโทษออกมาเมื่อวันที่ห้ามกราคมต้นปีนี้เองค่ะ
หลังจากที่พ้นโทษมาได้สิบเอ็ดเดือน
อูทองคนนี้ก็มาก่อเหตุฆ่าชิงทรัพย์อีกครั้งหนึ่ง
เพราะฉะนั้นลองพิจารณาดูนะคะว่าทำผิดซ้ำซากแบบนี้ค่ะ
ทั้งลักวิ่งชิงปล้นแล้วก็ฆ่าคนอื่นเนี่ยยังจะปล่อยมาอีกไหม
เขาบอกว่าไม่อยากกลับไปติดคุกอีก
ก็เลยฆ่าผู้หญิงคนนี้ปิดปากซะ
คราวนี้อาจจะได้อยู่ในคุกตลอดไปหรือว่าอาจจะโดนโทษสูงสุดก็เป็นได้ครับ
ใช่ครับได้เงินไปแปดร้อยแต่ว่าทำลายชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งไปเลย